คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย

คราวนี้สวยเกิดขึ้นในวัด
หรือเปล่านะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
ใครจะมาขายลอตเตอรี่ในวัดแห่งนี้ถ้าจะขายเกินราคานะจ่ายสวยมาก่อนเดือนละ เก้าพัน
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นโป๊ะแตกไม่ใช่ต้มยำ
ทำไมคะ ความลับแตกสิครับ
คืออย่างนี้ฮะคือหลังจากที่ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองกระดี่นอกจังหวัดอุทัยธานี
ท่านมรณภาพด้วยโรคมะเร็งลำไส้ หลังจากนั้นนะครับทางวัดเองทางคณะกรรมการวัดเอง ค่ะ
ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินและเงินของวัด เพราะว่าเจ้าอาวาสท่านมรณภาพไปแล้วใช่ไหม
ใช่ เออมีเงินของวัดเท่าไหร่ต้องเอามาตรงเอามาตรวจสอบกันนะครับแล้วก็การตรวจสอบเนี่ย
ก็จะมีฮะพระครูขออภัยก็จะมีทางเจ้าคณะตำบลเนี่ยนะฮะ ท่านนั่งเป็นประธานในการตรวจสอบเลย
ในการตรวจสอบก็จะมีใครอีกล่ะคุณ มีเจ้าหน้าที่จากสำนักพุทธ นะครับ ก็จะมาร่วมกันในการตรวจสอบ
มีวัยยาวัชกรวัดมีคณะกรรมการวัดมีญาติโยมเนี่ยที่เคารพนับถือที่มาวัดนี้เป็นประจำก็มาตรวจสอบ
ปรากฏว่าเรื่องของการตรวจสอบเงินภายในวัดนะคุณมันก็จะเหลือเงินอยู่สักประมาณ สองสาม แสน
แต่เชื่อไหมว่าวัดเนี่ยติดหนี้เขาแปดแสน นี่อะไรรู้ไหมฮะ หนี้ที่ไปเหมือนเช่าวัตถุมงคลมาเพื่อจะเอามาขายในวัด นี่อะไรคะ
ยังไม่ได้จ่ายให้เขาเลยแต่จะเอามาขายก่อนทีนี้มันก็เลยมีทั้งเรื่องของรายรับรายจ่ายและหนี้สินครับ
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าความลับแตกโป๊ะแตกเพราะว่าวัยยาวัจกรวัดคนหนึ่งเนี่ย
ลุกขึ้นมาพูดผ่านไมค์เลยนะกลางที่ประชุมในการตรวจสอบเงินของวัดเลย
บอกว่าทุกวันนี้มันมีเงินนะที่ต้องจ่ายให้คนที่ดูแลวัดเท่านั้นเท่านี้จ่ายค่านู่นค่านี่เท่านั้นเท่านี้
และจ่ายให้ตำรวจเดือนละ เก้าพัน บาทคุณผู้ชมทุกคนในวงตกใจ
บอกว่าที่จ่าย เก้าพัน บาทให้ตำรวจ เพราะว่าไม่ให้ตำรวจเนี่ยจับแผงค้าลอตเตอรี่ที่ขายเกินราคาภายในวัดดังกล่าว
เรื่องนี้คุณ ในวงการประชุมเนี่ยมีตำรวจอยู่ด้วย ตำรวจสภ.อ่า ทับทันเนี่ยแทบจะตบโต๊ะ
แล้วขึ้นมาชี้แจงว่ายังไงไปฟังกันฮะ
ว่าวันนี้ผมไม่ได้เข้าร่วมประชุมด้วยนะฝาก แม่ค้าลอตเตอรี่ไปด้วย ผมได้อยู่มาก็หลวงพ่อมาสี่ปีบาทเดียวไม่เคยโดนจับมีแค่ผมช่วยเหลือเขาไม่ปรับมันน้อยอะไร ไม่เคยเอาตำรวจทั้งพันไม่เคยนโยบาย แต่ตำรวจที่อื่นมันไม่ใช่อะไม่ใช่พื้นที่
คุณผู้ชมฮะตำรวจสพทัพทันนะ

เพราะป้อมตำรวจอยู่หน้าวัด

พอได้ฟังวัยยาวัชกรวัดพูดเช่นนั้น
บอกว่าโอ้โหมีสวยที่ต้องจ่ายให้ตำรวจเนี่ย
ในการที่พ่อค้าแม่ค้าแผงลอตเตอรี่ที่จะมาขายในวัดเนี่ย

ก็ลุกขึ้นชี้แจงสิครับ
บอกว่าพวกผมในนามของตำรวจสพทัพทันทุกนาย
พวกผมไม่มีพฤติกรรมเรียกรับเงินแบบนั้นครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อ
ว่าตกลงที่ว่าตำรวจเรียกรับเงิน
หรือว่าเป็นสวยแผงลอตเตอรี่ในวัดเนี่ย
ใครเป็นคนทำหรือใครแอบอ้างตำรวจจริงตำรวจปลอมนะครับ ล่าสุดวันนี้เราไปสอบถามคนขายลอตเตอรี่ที่อยู่ภายในวัด คนขายยอมรับจ้าว่า มีการจ่ายเงินให้กับทางวัดจริง นั่นสิ อืม ค่ะ ฮะ
แผงนะเพื่อเป็นค่าใช้สถานที่ค่าบำรุงวัด
แล้วก็จ่ายให้กับอดีตเจ้าอาวาสท่านที่มรณภาพทุกเดือน
แต่ไม่รู้ว่าเงินเหล่านั้นไปอยู่ในกระเป๋าใครบ้าง
ยืนยันไม่รู้เลยว่ามีตำรวจมาเก็บสวยจากทางวัด

จะไปจ่ายให้ตำรวจอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้
ว่าอดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้วนั้น
ท่านเป็นคนจัดการเรื่องดังกล่าวเอง
แต่ถ้าท่านสิ้นไปแล้วสอบยังไงต่อฮะ
นอกจากนี้เราได้ติดต่อไปทางตำรวจสพทัพทันในเรื่องดังกล่าวแล้วนะฮะ
ทางตำรวจบอกขอตรวจสอบก่อนครับ
แต่คุณผู้ชมที่เรื่องนี้มีการตรวจสอบเงินวัดเพราะอะไร
คือมันมีเงินวัดที่อาจจะคาดว่าท่านเจ้าอาวาสคือเก็บไว้ตอนไปตรวจในวัดนะคุณ

มันไปอยู่ตามจุดต่างหลายจุดเลย
ใช่ในกล่องพลาสติกอะไรก็ตามเป็นแบงค์ยี่สิบเป็นแบงค์ร้อยเต็มไปหมดเลย
ก็มีการตรวจยึดกลับไปก่อนนะครับ
แล้วก็มีซ่อนอยู่ในไหนรู้ไหม

กองของวัดกองเพลมีเงินซ่อนอยู่ด้วย

ใช่สรุปเจอห้าแสนบาทเนี่ยห้าแสนบาทจะเป็นเงินของใคร
จะเป็นเงินส่วนตัวของอดีตพระที่ท่านสิ้นไปแล้วหรือยัง

เพราะว่าเขาพูดกันเองไงแม่ค้าก็ยอมรับอะเนาะ

โหเรื่องสวยนี่คือมีทุกวันแล้วก็มี ไม่จบจริงๆนะครับ